ชาวบ้านบอกว่าคุณตำรวจตอนนี้ไม่ไหวแล้ว

คืนดีก็เดินแก้ผ้า วันดีคืนดีก็เอาก้อนหินไปปาใส่เขา ชาวบ้านก็บอกว่าอยู่ยังไงมันหวาดระแวงไปหมดแล้วไปช่วยจับน้อยนี่กลายเป็นภาพนี้สุดท้ายเนี่ยพอ เฮ้ย ครับ
ไปเจอก็กลายเป็นผู้ชายไม่ได้ร่อนคนนี้ครับเขามีอาการคุ้มครั่งนะฮะควบคุมตัวเองไม่ได้เอะอะโวยวายนี่ตำรวจก็ต้องไประงับเหตุการณ์นะฮะก็คือเป็นตำรวจสภ.เสม็ด
นะกำลังไปช่วยกันปิดล้อมอะไปดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ ก็ประสาทมันมันหลอนนะ ตอนนี้ยังรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม แน่นอนก็ต้องคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ

เพราะเขาก็เป็นอายสติไม่ค่อยดีแล้วครับ

ก็อายุสักประมาณสี่สิบปี

ทำอะไรไปเดินวนไปวนมานะ
เข้าไปอยู่ในซอยวัดบางเป้ง

เอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็ไปเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่ง

ให้ตำรวจนำตัวไปที่โรงพัก

ซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะ
ปกติแล้วจะอยู่กับครอบครัวแต่ต่อมามีการแยกย้ายกันไป
เพราะว่าทนพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไม่ไหวแต่ก่อนมีครอบครัวนะครับ
แต่ครอบครัวทนเขาไม่ไหวนะบางวันก็โวยวาย
บางวันก็เอาหินไปทุบฝาบ้านวันดีคืนดีก็เดินแก้ผ้าแก้ผ่อน

ตีบ้านตีช่องทุบตีทั้งคืนเลยแต่วันวันหนึ่ง

มีดไม่ยาวแต่มีดไม่เหมือนมีดปอกผลไม้

ไปถามหลายคนชาวบ้านก็พูดเหมือนกันหมดเลย

เขาไปทำร้ายชาวบ้านทำยังไงนะมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาสติไม่ดีก็ไปส่งบำบัดซะนะจะได้เป็นคนที่ปกติแล้วก็ออกมาได้
ไปอยู่ที่โรงพักเรียบร้อยนะครับ